เมื่อวานนี้คุณผู้ชมผมเชื่อว่า
เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของคดีการเสียชีวิตของคุณตังโม
หลังจากผ่านมาสามเดือนแล้ว

บางคนยังสงสัยอะไรต่างนานา

ก็เดินทางไปยื่นเรื่องขอรับร่างของคุณตังโม
ครับ แล้วก็ไปติดต่อรับศพคุณตังโม

สีขาวนะครับ

ลูกไม้ยาวก็จะนำมาให้คุณตังโมพร้อมกับถุงเท้าด้วย
แล้วก็รองเท้าส้นสูงมีโบครับมีแหวนมีใส่กำไรแล้วก็สร้อยเบนจรงนี่ชุดนี้ฮะ
เขาก็เตรียมมาให้คุณตังโมได้สวมใส่ในวันที่จะส่งคุณตังโมเข้าสู่อ้อมกอดของพระเจ้าครับ
คุณแม่เนี่ยช่วงที่เข้ามายื่นเรื่องรับร่างของคุณแตงโมก็เปิดเผยกับนักข่าวสั้นๆด้วยว่า
แตงโมเขาเป็นนางฟ้าคุณแม่เนี่ยเตรียมชุดไว้แล้ว แล้วก็เตรียมแต่งหน้าให้คุณแตงโมเป็นครั้งสุดท้าย
ให้น้องไปเป็นนางฟ้า จากนั้นครับเจ้าหน้าที่ของบริษัทสุริยาหีบศพก็นำลงศพ ค่ะ
ซึ่งทำขึ้นมาพิเศษให้กับคุณตังโมโดยเฉพาะมาใส่ร่างของคุณตังโมครับ
ก่อนจะนำขึ้นรถตู้ทะเบียนนหนูจอจานสามเก้าหนึ่งแปดนนทบุรีของบริษัทสุริยาหีบศพ
โดยที่มีแฟนหนุ่มของคุณตังโมก็คือคุณเบิร์ตนั่งเคียงข้างโลงศพแฟนสาวไปตลอดทางด้วยนะครับ

คุณแม่ครับคุณแม่พนิดาเปิดใจกับสื่อตอนที่คุณแม่พูดเนี่ยก็น้ำเสียงสั่นเคลือ

หลายคนฟังก็จับเสียงได้ว่าเออคุณแม่น่าจะมีความใจหาย
คุณแม่บอกจนถึงตอนนี้คุณแม่ยังทำใจไม่ได้เลย
ต่อให้ผ่านไปอีกกี่ปีก็ยังลืมลูกแตงโมลูกสาวของคุณแม่ไม่ได้จริง
แล้วก็บอกว่าคุณแตงโมเนี่ยเป็นอภิชาตบุตรจริงๆยอมเหนื่อยเพื่อให้พ่อแม่สบาย
ถ้าชาติหน้ามีจริงขอให้แตงโมกลับมาเกิดเป็นลูกแม่อีกครั้งครับ
ชาติหน้ามีจริงก็ ขอให้มาเกิดเป็นลูกคุณแม่อีก เพราะน้องโมเป็นคนดี
ก็สงสารเนอะเห็นลูก เสียชีวิตเร็วไป
แต่ก็ดีใจที่ได้แต่งตัวให้เขานะคะ
สวยใส่มงกุฎใส่ชุดขาวกระโปรงของเขาเองเลย
สูงแล้วก็มีโบ น้องโมเขาชอบใส่รองเท้าที่มีโบอะไรอย่างเงี้ย
ใส่แหวนใส่สร้อยคอเป็นเพชร
ใส่แหวนใส่กำไรทุกอย่างครบหมด
พร้อมไปปาร์ตี้ได้เลย
ใส่มงกุฎ ให้เขาเป็นนางฟ้า
ทำเองค่ะทำเองเมื่อคืน น้องโมเป็นอภิชาติบุตร
จริงซึ่งคุณแม่ไม่เคยบอกใคร น้องโมลำบาก
แล้วก็ชื่นชมความเป็นอภิชาตบุตรของคุณตังโมนะฮะ

คุณผู้ชมครับแล้วหลังออกจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ครับร่างของคุณแตงโมก็เคลื่อนไปยังคริสตจักรเมทดิสนะครับ
รังสิตคลองสี่จังหวัดปฐุมธานี
เพื่อประกอบพิธีชาปนกิจ
โดยในงานนะครับมีคนที่รักคุณแตงโม
ไปร่วมส่งคุณแตงโมสู่อ้อมกอดของพระเจ้า
แล้วก็ไว้อะไรกันเป็นครั้งสุดท้ายครับ
ซึ่งนอกจากญาติเพื่อนแล้วก็ทุกคนที่รักคุณแตงโมนะครับ

เท่าที่สถานที่จะเอื้ออำนวยเนี่ยนะฮะ
กลุ่มคนบนเรือครับทั้งปโรเบิร์ตจ๊อปกระติก
ก็ไปร่วมงานด้วยแต่ว่าไม่มีใครเห็นคุณแซนนะฮะ
จ๊อปนิทัศน์เนี่ยมาในสูตรสีดำนะครับ
ถึงเป็นคนแรกแล้วก็ตามมาด้วยปอโรเบิร์ตแล้วก็กระติก

ก็รีบเข้าไปในงานโดยไม่ให้สัมภาษณ์ใครครับ

ส่วนบรรยากาศในพิธีชาปนกิจนี่แหละครับ

ถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายแต่ว่างดงามครับ
มีภาพของคุณแตงโมประดับล้อมกรอบด้วยดอกไม้สดนะฮะ
โทนสีขาววางไว้ที่โรงศพนะครับ
ออกแบบพิเศษมาเพื่อคุณแตงโม
คุณแม่พระธิดาได้ขึ้นกล่าวชีวประวัติ

แม่บอกว่ายิ่งคิดถึงลูกทุกวันยังทำใจไม่ได้
ตอนนี้น้ำตาตกในไม่ออกมาเป็นน้ำตา
แต่ระบายออกมาเป็นเสียงลมหายใจ
คุณแม่บอกว่าที่ผ่านมาคุณแม่ถอนหายใจ
เพราะคุณแม่กำลังร้องไห้อยู่ครับ
คือตอนนี้เนี่ยเดินไปตรงไหน
คุณแม่นึกถึงแต่ภาพน้องโมเดินผ่าน

แล้วก็ทำใจไม่ได้สักทียังลืมเขาไม่ได้สักที
ตอนนี้เนี่ยน้ำตามัน ตกในแล้ว
ถ้าถอนหายใจคือร้องไห้นะ

คุณแม่ไม่ถือโทษโกรธใครเลย

ไม่ได้ถือโทษโกรธใครใดๆทั้งสิ้น
เพราะว่ามันทำร้ายใจเราเอง
แล้วลูกเราเนี่ยที่มองดูอยู่เขาก็จะไม่มีความสุขด้วย
จากนั้นนะครับคุณแพรวคณิตกุลครับได้กล่าวไว้อะไรถึงคุณแตงโมแล้วก็ร้องเพลงที่ชื่อว่า
เวลาที่แสนสั้นซึ่งเป็นเพลงที่คุณแตงโมชอบนะครับเพื่อส่งคุณแตงโมเป็นครั้งสุดท้าย ตามด้วยพิธีวางดอกไม้หน้าโลงศพเพื่อร่ำลากันครั้งสุดท้ายนะครับโดยมีเพื่อนสนิทเพื่อนดาราคนที่รักคุณแตงโมนี่แหละครับมาวางดอกกุหลาบสีขาวเพื่อส่งคุณแตงโมสู่อ้อมกอดของพระเจ้ารวมไปถึงคนบนเรือ
โบ๊ทด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระติกโรเบิร์ตปอจ๊อป

แล้วก็ในช่วงสุดท้ายของการวางดอกไม้ครับ
เบิร์ตนะฮะแฟนของคุณแตงโมและคุณโมอามีนา ครอบครัวนะคะ
พาแมว ลูก รักของ คุณแตงโม สามตัว ครอบครัวของ แตงโมนะคะที่จะ

มีวิกเตอร์มีบ๊วยมีบ๊อบมาส่งแม่โมครับ

โดยคุณเบิร์ตเนี่ยอุ้มเจ้าบ๊วยเอาไว้
นั่งที่ข้างโรงศพของคุณแตงโม
แต่เจ้าบ๊วยเนี่ยคุณผู้ชม
คือเขาดูอากับกิริยาดูอาการมาแล้ว
มันเหมือนมันรู้ว่าในโรงเนี่ยคือแม่มันฮะ

มันพยายามจะปีนขึ้นไปบนโลงให้ได้ครับ
เบิร์ตก็ได้แต่รูปหัวให้กำลังใจ

ใครได้เห็นภาพนี้เขาบอกว่า
โอ้โห น้ำตาซึมทีเดียวครับ
หลังจากเสร็จพิธีในโถงพิธีแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่เคลื่อนร่างของคุณแตงโมไปยังเตาเผา

โดยคุณแม่และเพื่อนสนิทนะครับ
ตามไปส่งคุณแตงโมถึงหน้าเตาเผา
ทั้งนี้หลังจากเสร็จพิธีชาปนกิจแล้วนะครับ

วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม
ทำไมต้องไปรอยี่สิบแปดพฤษภาคมเลย
คืออย่างนี้ฮะคือจะต้องรอญาติฝั่งคุณพ่อ
ให้มาร่วมพิธีด้วยโดยจะฝากอัฐิไว้กับคริสตจักรก่อน
ส่วนอัฐิของคุณแตงโมจะแยกใส่สองโกรธนะครับ
เก็บไว้เป็นสองส่วนส่วนแรกคุณแม่จะเก็บเอาไว้
อีกส่วนหนึ่งจะเก็บเอาไว้ในล็อกเกอร์ที่เก้า
ข้างล็อกเกอร์เก็บอัฐิของคุณพ่อโส
ที่คริสตจักรเมโทดิสเนี่ยแหละครับ
รังสิตคลองสี่ปทุมธานีครับ

คุณแตงโมก็กลับสู่สวงสวรรค์
อ้อมกอดพระเจ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว